ในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์จะสังเกตเห็นว่ามีสถาปัตยกรรมอยู่สองประเภท คือสถาปัตยกรรมหินและสถาปัตยกรรมไม้ สถาปัตยกรรมหินมีพื้นฐานวัฒนธรรมจากสังคมบนบก ส่วนสถาปัตยกรรมไม้มีพื้นฐานมาจากสังคมในน่านน้ำ โดยมีลักษณะพิเศษ
เป็นชุมชนอาศัยในบ้านเรือนที่มีพื้นสูงบนเสา
สถาปัตยกรรมไม้นั้นอาจเรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรมบนน้ำ
สถาปัตยกรรมสะเทินน้ำสะเทินบกก็ได้
เรือนไทยเป็นสถาปัตยกรรมสะเทินน้ำสะเทินบกอย่างแท้จริง
ในฤดูน้ำน้ำท่วมใต้ถุนบ้านก็เอาเรือมาจอดใต้ถุนได้
ในฤดูแล้งเมื่อใต้ถุนแห้งใช้เป็นที่ประกอบกิจกรรมต่างๆสารพัดประโยชน์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน